จากกรณีที่มีกลุ่มชายหญิงนับสิบคนเลยบุกเข้าไป
ภายในโรงเรียนวัดสิงห์ไปทำร้ายนักเรียนครูนะคะรปภ.

สาเหตุเนื่องจากว่าไม่พอใจที่ทางโรงเรียน
ขอให้ทางวัดสิงห์เนี่ยเบาเสียงลงหน่อยภายในงานบวช
เพราะว่าไปรบกวนเด็กที่กำลังสอบกันอยู่
ล่าสุดวันนี้ค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
โรงเรียนยังคงมีการจัดการสอบอยู่นะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ

วันว่าจะเกิดสถานการณ์ซ้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนทางด้านของผู้ก่อเหตุ ยี่สิบสี่ คน
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเตรียมออกหมายจับเพิ่มเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ทางเจ้าอาวาสวัดสิงห์ออกมาเปิดเผยว่า
ตอนนี้พระใหม่เนี่ยที่เพิ่งจะบวชไปเนี่ย
เก็บตัวเงียบนะ เครียด ร้องไห้ด้วยไม่ฉันแล้ว เครียด เห็นบอกว่าไม่ฉันด้วย
เครียดด้วยนะคะเพราะว่ากลุ่มเพื่อนที่มางานบวชไปทำร้าย
นักเรียนในโรงเรียนนะคะบอกว่า

ก็อยากจะศึกทันทีฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เบาๆเหรอก็ได้นะ ถ้าเล่นเบา
แล้วคนที่รอเต้นล่ะ ว่าอ๋อไม่ต้องเลยนะ
ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย

ทำร้ายร่างกายนักเรียนครูและก็ผู้อำนวยการ
รวมทั้งรปภนะคะภายในโรงเรียนนวสิงห์

ไม่คิดเลยนะว่าเราจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย

แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลย
เพราะว่าหลังเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย

มีคณะจัดงานบางคนค่อนข้างไม่พอใจ

จ้างวงดนตรีมาด้วยเงินสองหมื่นบาท
แต่จะไม่ให้ใช้เสียงได้อย่างไร
จนเป็นที่มาของการบุกเข้าไปทำร้าย
แล้วก็ทำลายทรัพย์สินภายในโรงเรียน
นำซ้ำยังมีการลวนลามนักเรียนด้วย
อันนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยนะคะ

ใช่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ยังมีอีกคลิปเหตุการณ์หนึ่งนะคะ

ในห้องเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นคลิปที่เราได้มาใหม่นะต่อจากเมื่อวานนี้ที่เรารายงานข่าวกันค่ะ
ไปเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะเหตุการณ์เนี่ยชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะ
ก็สอบต่อไปจนเสร็จเลยนะคะเพราะว่าจะมีการสอบก็คือเสาร์อาทิตย์
จันทร์อังคารเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องมีการ

ก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ลงพื้นที่ไปเลยนี่ค่ะ
ไปที่วัดสิงห์แห่งนี้นะคะไปพูดคุยกับพระที่บวชใหม่เมื่อวานนี้

แต่ปรากฏว่าไม่ได้ออกมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
เก็บตัวเงียบไม่พูดไม่จาค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปสอบถามพระรูปนี้ค่ะ
ก็คือพระมหาสมบูรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิงห์นะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าพระที่บวชใหม่เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะออกมาชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตลอดช่วงหลังพิธีอุปสมบทเมื่อวานเนี่ย
พอพระคือพระบวชใหม่เนี่ย
ทราบเรื่องว่ากลุ่มเพื่อนของตัวเองเข้าไปทำร้ายนักเรียนครู
ก็เลยทำให้พระบวชใหม่รู้สึกเครียด
อย่างหนักเลยนะคะแล้วก็บอกว่าอยากศึกทันทีเลย

ต้องการศึกษาธรรมะแล้วก็บวชเพื่อทดแทนคุณของพ่อแม่

ตลอดทั้งคืนจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยทางพระใหม่ก็ยังคงเครียดค่ะ

แล้วก็เห็นตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะ
ค่ะไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนกันหน่อยนะคะ
สำหรับเช้าวันนี้เนี่ยโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
ก็ยังคงจัดการสอบแกดแพทตามปกติเป็นวันที่สาม
วันนี้มีตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยเข้าพื้นที่ไปด้วยนะคะ
ป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอย

ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
แล้วก็ไปประชุมร่วมกับคณะครูในการป้องกันเหตุด้วย

มีผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
มีคณะครูอาจารย์ที่คุมสอบเมื่อวานนี้
ซึ่งคุณครูเองเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์เมื่อวานด้วย
คุณครูบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก

ฟังเสียงคุณครูเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ คนนะครับวิ่งขึ้นมา เราก็คิดว่ามีเด็กพิเศษหรือเด็กอะไรที่ข้างหรือเปล่าเรายังไม่แน่ใจแล้วก็เลยออกไปดูเขาก็ เคาะประตูหลัง
ประตูหลังมันเปิดไม่ได้ เสร็จเขาก็วิ่งไปประตูหน้าแล้วเปิดกระชากประตูออกไปเลย แล้วเขาก็ทำร้ายร่างกายเราเลย หลังจากนั้นผมก็ออกไปต้อนไล่เด็กครับ ลงมาจากอาคาร แล้วก็โดนครับ โดนโดนที่ใบหน้าครับ โดนต่อยใช่ครับ จำไม่ได้ครับเพราะว่ามันชุลมุนมากครับ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ

พันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์
ผู้กำกับการสนบางขุนเทียนเปิดเผยว่า
ขณะนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแล้ว ยี่สิบสี่ คนค่ะ
พนักงานสอบสวนจะเร่งสอบปากคำเป็นรายบุคคล
ว่าแต่ละคนในกระทำความผิดใดบ้าง
เพื่อพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการ

ร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย
และร่วมกันทำให้ทำให้ได้เสียทรัพย์

ที่การกระทำอนาจารเด็กขณะนี้เนี่ยรอผู้เสียหายสอบให้เสร็จก่อน
จากว่ายังคงเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
ก่อนจะออกหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ซึ่งกรณีกระทำอนาจารย์เนี่ยทางกลุ่มผู้ต้องหายืนยันแล้วว่า
มีพักพวกมีพักพวกที่ร่วมกันก่อเหตุลงมือกระทำจริง
ส่วนการสอบปากคำผู้เสียหายขณะนี้สอบไปแล้ว สิบสอง ปาก
หลังจากนี้จะทยอยเดินทางแจ้งความแล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ฟังข่าวนี้แล้วเศร้านะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะ